มาดูอีกเหตุหนึ่งนะฮะคนขับรถกระบะยอมรับเลยว่าหลับใน
แล้วมันวูบไปแป๊บเดียวเองนะฮะหลังจากนั้นรถไปชนกับเสาไฟฟ้า
พลิกคว่ำแล้วก็หงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้คนขับรอดครับคุณผู้ชมฮะ
เขาบอกเชื่อว่าปฏิหารของหลวงปู่ที่ห้อยไว้นะฮะนี่ฮะสภาพรถกระบะที่หงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้นะครับ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสี่ศูนย์ชัยนาทสุพรรณบุรีนะครับ
อาสาสมัครกู้ภัยต่างๆก็ต้องเข้าช่วยเหลือแล้วครับร่องกลางถนนตรงนี้พบรถกระบะอิซูซุ
ดีแม็กซีขาวนะครับสภาพพังยับเยินเลย
อกจากนี้ยังมีเสาไฟฟ้าส่องสว่างหักโค้นอยู่ข้างรถ
เจ้าหน้าที่เร่งหาตัวผู้บาดเจ็บว่าอาจจะติดอยู่ภายใน
เพราะสภาพรถมันพังหลังคายุบน่าจะบี้แบนแบบนี้
ปรากฏว่าหาคนขับในรถไม่เจอเพราะคนขับสามารถคลานออกมา
นั่งอยู่เกาะกลางถนนได้นะครับคนขับก็คือนายพัฒนาศรีพิมพ์
อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวพิจิตรคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะ
ไม่มีร่องรอยของบาดแผลใด โอ้โห นี่ฮะเขายอมรับนะครับ
ว่าเขาขับรถมาจากนครปฐมจะกลับบ้านที่จังหวัดพิจิตร
พอมาถึงที่เกิดเหตุตรงเป็นทางโค้งวูบหลับในครับ
ทีนี้รถเสียหลักชนเสาไฟฟ้าเขาก็บังคับรถไม่อยู่แล้วนะฮะ
รถก็เลยตกร่องกลางถนนแบบนี้เขาปีนออกมาคลานออกมาคุณ
คลานออกมาจากที่นั่งฝั่งคนขับเพราะกระจกมันแตกใช่ไหมฮะ
ก็ดูตามเนื้อตามตัวมีเลือดมีอะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าไร้รอยขีดขวนเชื่อว่าที่รอดมาได้นะฮะ
เนื่องจากบารมีของหลวงพ่ออุทัยตาทิพย์หรือว่าพระครูสังครักษ์อุทัยประพังกโร
วัดศรีมริคไทยวันจังหวัดราชบุรี
ที่นี่ไว้ในรถตลอดเวลานะครับ

อ๋อแล้วตกใจไหมพี่

เชื่อ ครับพระเยอะในรถก็มีอีกหลาย
เชื่อนะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือต้องไม่ประมาท
แล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะเตรียมร่างกายให้พร้อม
อันนี้สำคัญมากค่ะเมื่อจับพวงมาลัยแล้ว